สำหรับการเลื่อนฉีดวัคซีนของนายกรัฐมนตรี

วัคซีนนี้มันไม่ดีหรือยังไง คือถ้าย้อนไปเมื่อวันอังคารประชุมครมท่านนายกบอกเดี๋ยววันศุกร์เนี้ยเขา
ร่วมกันแถลงสาเหตุการเลื่อนฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะคะ รวมถึงคนที่จะมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปด้วย
คือที่มันมีการเลื่อนกระทันเพราะว่าเมื่อคืนนี้เลยค่ะ

พบผลข้างเคียงคือริ่มเลือดอุดตัน
ทำให้เลือดแข็งตัวในหลอดเลือดดำ

คณะกรรมการฉีดวัคซีนเลยเอามาพิจารณาใหม่เลยว่างั้นเราเรารอก่อนดีไหม
รอข้อมูลการตรวจสอบที่มันแน่ชัดแน่นอนก่อนดีไหม
ชะลอไว้ก่อนสักสองสัปดาห์ก็แล้วกัน
เพราะความปลอดภัยของประชาชนคือเป้าหมายสูงสุดของกระทรวง
แต่ไม่ได้หมายถึงว่าที่เราเลื่อนออกไปเนี่ย
มันเป็นการพบผลข้างเคียงบ้าง
จากที่ฉีดไป สามสิบสี่ ล้านโดสทั่วโลกเนี่ย
มันคือเป็นการชะลอเพื่อดูว่าเอ๊ะตกลงข้อมูลมันเป็นยังไงกันแน่
เพื่อให้มั่นใจจริงมากกว่า
ซึ่งการฉีดวัคซีนในไทยไม่ได้หยุด
ยังมีอีกหนึ่งล้านแปดแสนโดสที่กำลังจะเดินทางมาถึงประเทศไทยด้วย
คุณหมอยงค่ะในแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะด้านทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะบอกว่า
การเกิดผลข้างเคียงเรื่องโรคเลือดแข็งตัวในหลอดเลือดดำเนี่ย
มักจะพบมากในชนชาติแอฟริกันกับยุโรป
พบมากกว่าทวีปเอเชียถึงสามเท่า
เพราะฉะนั้นมันชี้ให้เห็นว่าปัจจัยทางด้านพันธุกรรมเนี่ย มันมีความเกี่ยวข้อง
ซึ่งการฉีดวัคซีนในยุโรปทั้งสิ้น สาม ล้านโดส
มีผู้ป่วย ยี่สิบสอง รายนะคะในจำนวนนี้เสียชีวิตแค่รายเดียว
ก็เทียบเท่ากับว่าเป็นโอกาส เจ็ด จาก หนึ่ง ล้านรายอะ
เดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนแหละว่ามันเกิดขึ้นในภาวะที่ปกติหรือว่าภาวะที่ฉีดวัคซีนกันแน่

ก็เลยเดินทางไปรอฉีดวัคซีนที่สถาบันบำราชนราดูล
เดี๋ยวฟังเสียงคุณหมอยงหน่อยก็แล้วกันนะฮะ ผมขออธิบายนิดหนึ่งว่า พอเราพูดบอกว่าเกิดลิ่มเลือดเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าโรคนี้คืออะไร โรคนี้เนี่ยนะครับ เวลาเราขึ้นเครื่องบิน นะครับ เราที่เราจะเห็นไหมฮะ
มีคำแนะนำเวลาเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะครับ ว่าให้เราขยับให้กินน้ำเยอะๆนะหรือแม้กระทั่งบางคนบอกว่าแหมอาจจะต้องกินแอสไพรินก่อน
ไหมเพื่อละลายริ่มเลือด นะเพราะว่าถ้าเรานั่งนานๆหรือผู้สูงอายุที่ต้องนอนนานๆนะ
โอกาสที่เลือดเนี่ยนะครับ
มันจะแข็งตัวในหลอดเลือดดำ
เมื่อมันแข็งตัวในหลอดเลือดดำแล้วเนี่ยนะครับ

ไปอุดอยู่ในปอด
เพราะว่าเลือดดำเนี่ยมันจะต้องไหลเข้าปอด
ถ้ามันอุดเข้าไปที่ปอด
เลือดก็จะกลับเข้าปอดไม่ได้
โดยเฉพาะถ้าเป็นก้อนใหญ่
ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิต
ซึ่งรัฐมนตรีที่ไม่รู้อะมารอเกอร์นะคะ

เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกับนางมนัญญาไทยเศษ
กูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการ
ก็เลยรีบยกหูบอกลูกน้องคนสนิทของนายกไปตั้งแต่เมื่อคืน
นายกก็เลยรู้แล้วก็ไม่ได้เดินทางมาฉีดวัคซีนเช้าวันนี้นะคะ
ซึ่งนายกก็เลยเข้าปฏิบัติภารกิจที่ธรรมเนียบรัฐบาลตามปกติ
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องการเลื่อนฉีดด้วยนะคะว่าเออก็ไม่ได้อยากให้ดราม่าอะไรกันมากว่าเออวัคซีนมันยังไงแบบไหน

ในเมื่อทีมแพทย์เขาแถลงชี้แจงแล้วก็ฟังหมอเขา
ตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งที่มาจากต่างประเทศด้วย
ซึ่งบริษัทต้นทางก็ต้องชี้แจงอยู่แล้วแหละ

แต่ในเมื่อเขาโทรมาตอนกลางคืนว่าบอกว่า

ก็ช่วยไม่ได้ ลองฟังเสียงนายกนะคะ ในการหรือไม่ฉีดอะไรต่างๆก็ตามก็หวังให้ทุกคนมีความปลอดภัยใช่ไหม และคงไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่เป็นคนสำคัญ
คนเดียว ทุกคนประชาชนทุกคนมีความสำคัญต่อครอบครัวของเขา มีความสำคัญเท่าผมเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องปลอดภัยนะจ๊ะ ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่นายกอยากจะขอพูดหน่อย

เรื่องกรณีที่ไปฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่นักข่าว

นายกก็เลยบอกว่าอยากขอโทษอืม

ขอโทษตรงเลยนะแบบอยากขอโทษสื่อมวลชน
หลังจากที่มันมีกระแสดราม่าฉีดสเปรย์แอลกอฮอลใส่นักข่าว
ไม่ได้เจตนาก็ปกติก็เล่นกับสื่อแบบนี้อยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ละกันวันหน้าก็จะไม่ทำอีก
รักษากติกาซึ่งกันและกันก็แล้วกัน
ทีนี้ก็มี ก็จะไม่ล้อเล่นอีก

แล้วนายกคิดยังไงจะทบทวนพฤติกรรมตัวเองไหม

คือมันไม่ใช่แค่คนไทยแต่ว่าทั่วโลก

นายกก็พูดเหมือนที่พี่อุ๋ยพูดเมื่อกี้ค่ะว่า
ก็เอาเป็นว่าต่อไปนี้เราจะไม่ล้อเล่นกันอีกกันละกัน

ประมาณนั้นก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะน้อยใจหรือเปล่า
คือเรื่องวัคซีนเนี่ยมีรัฐมนตรีท่านหนึ่งที่บอกตั้งแต่เมื่อวาน

ตอนที่ยังไม่ได้มีข่าวเรื่องทางยุโรปยุโรปเขาชะลงชะลออะไรนะ

บิ๊กป้อมฮะนี่ฮะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองน้ำมนตรีนะครับ
เมื่อวานนี้นักข่าวก็ถามว่าท่านจะไปฉีดวัคซีนด้วยไหมคะ

เดี๋ยวฟังนะฮะบิ๊กป้อมนี่เหมือนกับแม่ มองขาด
อ่า
แต่ว่า

ท่านท่านพร้อมตลอด
ผมพร้อมผมพร้อม ถ้าหมอให้ฉีดฉีดเลย

เพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องชะลอไว้ก่อนไม่ได้ยกเลิกนะฮะ
ก็คือไม่ใช่ว่ารัฐมนตรีที่ไม่พร้อมคือข้อมูลตอนนี้มันยังไม่พร้อมเฉย

ในทุกกลุ่มคนกลุ่มอายุหรือว่าวัคซีนตัวไหนก็แล้วแต่ที่เราได้รับมา